มีจำผิดด้วยเหรอชื่อเล่นคุณอะ สแน็ ผมจำไม่ได้คงมาจากขนมอะไรเงี้ย
แบบพี่น้องพี่น้องเรียกกัน
ก็ที่บ้านชื่อตึงติงแตงตูนแอนแน็ก

วันเพ็ญว่าน่าจะเกิดวันวันเพ็ญใช่ไหม

ธนาพรกับ ชาลี

รู้เหมือนกัน ชาลีจะเคยลองไปเปิดดูเหมือนแบบ ร่างกายเปลือยเปล่าอะไรมั้ง
แต่คนจะชอบเรียกนามสกุลผิดมาตลอด

แม่แต่ไตรรัตน์นั่นแหละแต่มันเป็นนามสกุลของคุณแม่

ชาลีโปรเจกต์เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็เรียกว่าชาลี

พูดเรื่องความกระตันอยู่ต่อต่อคนที่มีพระคุณนะครับจริงๆเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
สำคัญมาก สำคัญที่สุดเลยความกตัญญูใครที่เคยช่วยเหลือเราเนี่ย เรานับถือมาก อืม
ผมเนี่ยมีมีคนที่เป็นบุญคุณต่อผมหลายคนมากนะในชีวิตเนี้ยถึงเห็นผมเป็นคนชีวิตเนี้ย
ผมก็มีบางเรื่องที่แบบเคยมีแบบคนหลายคนแบบเข้ามาช่วยเหลือผมอะ ก็ต้องแบบขอบคุณขอบคุณมากวันนี้โอ้ต้องขอบคุณหลายคนที่แบบเข้ามาช่วยเหลือเราอืมอืมอืม
ทุกคนแบบผมมีความกตัญญูผมชอบเรื่องนี้ว่าแบบเราต้องต้องตอบแทนอะใช่เป็นเรื่องดีที่เราต้องทำ
สมมุติว่ามีเด็กรุ่นใหม่จะก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงชาลีอยากจะแนะนำอะไรเขาบ้างอะ
ในโลกที่มันแบบมายาเหลือเกินโลกที่มันหลายคนมองว่ามันเสียคนง่าย
เสียคนง่ายไหมเอาจริงมันมันอาจจะยากก็ได้นะเพราะว่าจะทำอะไรมันต้องระวังมาก
ถ้าใครทำอะไรไม่ระวังอยู่ได้ไม่นานอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากแนะนำคือว่าอยากให้เป็นคนดีแล้วกัน
ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนดีมากนะ แต่ก็จะแบบ ขอแนะนำว่าแบบอยากให้เป็นคนดีเท่าที่ทำได้
อย่าไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ครับผม

แต่ก่อนเคยเชื่อว่าเพลงดีไม่ต้องโปรโมท เพลงดีที่เรามั่นใจว่ามันดีนะ ใช่
เพราะเราเปรียบเทียบกับบางเพลงที่แบบร้อยล้านวิวอะแต่ผมมั่นใจว่าเพลงนั้นอะผมไม่ต้องใช้อะไรแต่งเลยก็ได้
เขียนสดเลยยังได้เลย เพลงแบบถ้าพูดแบบใครจะว่าผมก็ได้ เพลงที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องพยายามเลย อืม
แต่แบบคนฟังเป็นร้อยล้านวิวแล้วแบบพวกนักเพลงนักแต่งเพลงก็จะพูดกันว่าเฮ้ยเพลงนี้ มันแย่มาก
คำหยาบมันรุนแรงมากซึ่งมันแบบไม่ไม่ควร มีหรืออะไรเงี้ยหรือมันเป็นเพลงในสนับสนุนให้เด็กไปในทางไม่ดีอย่างเงี้ยอืมอืม อ่าอ่า
ผมจะไม่ชอบเพลงพวกเนี้ย เฮ้ยมันดังมากเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำเพลงที่แบบพอฟังได้ไม่ น่าเกลียด ครับ อืม
ยอมรับแล้วว่า เพลงอะคือ จังหวะ กับดวง เท่านั้น ถ้ามาตั้งใจทำไม่มีคนฟังหรอกก็เนี่ยโจทย์หนึ่งเลยนะ บอกว่ารักรักเพียงแต่เธอ ครับ อืม
ถ้าผมไปร้องวันที่ผมไม่ได้มีกระแสเนี่ย

แสดงว่าโซเชียลสำคัญตรงนี้ จะให้ฉันทำยังไง เมื่อสมองมันไม่
สั่งให้หัวใจ หยุดรักเธอก็ไม่รู้ฉันควรทำอย่างไร เซ็กก่อนวัยสำหรับเราคืออะไรฮะดีหรือไม่ดีฮะ

คุณอาจจะทำให้มันเรื่องพลาดถึงกับแบบร้ายแรงได้อะไรเงี้ย

ถ้าจะเตือนน้องๆสำหรับคน ที่ ไม่ทันยับยั้งชั่งใจอืม อืมอืม
เรื่องเซ็กก่อนวัยนะฮะชลีเตือน อะไรหน่อยเรื่อง
เรื่องเซ็กก่อนวัยอะผมอยากเตือนแค่ว่า
ก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะ อืมครับ
อย่าพลาดหรือแบบพลาดก็ต้องยอมรับมันให้ได้

ไม่ทำแท้งแล้วก็ต้องแบบมีอะไรต้องกล้าพูด

ผมขอไม่ได้เตือนเด็กเรื่องนี้มากมายดีกว่า

ผมจะขอเตือนเรื่องยาเสพติดดีกว่า ผม อืมอืม
เพราะอันนี้ผมมั่นใจว่าผมกล้าสอนได้
และผมขอพูดก่อนนะว่าผมไม่ว่าใครที่เสพ

หรือไม่เคยไปห้ามคนที่เสพแล้ว

แล้วก็ที่สำคัญอยากเตือนเด็ก

มันด่าเลยมันไม่ด่าตรงนี้มันก็ไปด่าลับหลังอ่า

เราจะเตือนเด็กเท่าที่เด็กที่เราเตือนได้

อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด อืม
บุหรี่เหล้าอะไม่จำเป็นไม่ต้องสูบ
สำหรับผมนะสำหรับผมนะอย่าไปอย่าไปยุ่งกับมัน
เราเอาทำไปทำเรื่องดีๆดีกว่า
แล้วก็ยาเสพติดเนี่ยไม่ไม่อยากให้ยุ่งจริง
ครับ คิดว่าการเมืองมันไกลตัวสำหรับเราไหม?

ผมเฉยๆมากเพราะว่า

ใครจะว่าอะไรก็ว่าไปเลยผมไม่สนใจเลย
สมมุติถ้าวันนี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะ
อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสังคมให้มันดีขึ้นเนี่ย

เนี่ยแน็กจะทำอะไร นโยบายของคุณคืออะไร?

หมาแมวข้างถนนอะไรพวกนี้มั้ง

ใช่ หลายๆอย่างอะไรเงี้ยใช่ใช่คงมีอะไรเยอะมากเลยค่ะ

ผมไม่ใช่คนดีนะอย่า เอาอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างเรื่องอื่นเลยนะ อา

เรื่องเดียวด้วยเรื่องยาเสพติดไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อย่างเนี้ย